ชาวเน็ตพากันแชร์คลิปนี้อีกแล้วนะครับ

ความระมัดระวังจะต้องบางทีก็ต้องเริ่มที่ตัวเองนะ

ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายก็ต้องดูกระจกซ้าย

ก่อนที่จะหักพวงมาลัยไปด้านขวาก็ต้องดูกระจกด้านขวา

กระจกหน้ามองหลังกระจกข้างซ้ายข้างขวามองหมดเลย

ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ
และคลิปนี้ถูกกล้องหน้ารถคันที่เกิดอุบัติเหตุนี่แหละ

ก็คือมีผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์จากเลนซ้ายสุดตัดมาขวาสุด
ทีนี้ตัดหน้ารถคันนี้แบบกระทันหันเป็นรถเบนท์นะคะ
จนทำให้รถเบนท์เบรกไม่ทันพุ่งชนเข้าไป

แล้วมันเป็นจังหวะไงคุณจังหวะมุมอับด้วยนะ

เพราะว่าเขาตัดหน้าคันข้างสีบอลทองมาแล้วคันหนึ่งใช่ไหม

ว่ามีรถจักรยานยนต์โผล่มา
แต่ทีนี้อุบัติเหตุครั้งนี้ถือว่าผู้หญิงคนนี้โชคดี
เพราะว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ

นี่ค่ะกล้องบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือจากการที่

เห็นว่าเธอไม่ได้หันมามองด้านขวาเลย
ก็คือจากซ้ายสุดแล้วมาขวาสุดเลย
ไม่ได้มีการคือหันมามองแบบนี้ก็ไม่เลย

ทั้งคนที่ขี่รถจักรยานยนต์และเจ้าของรถเบนท์เนี่ย

ก่อนที่ตำรวจจะไปตรวจสอบแล้วก็พบว่า

ขี่รถจักรยานยนต์อายุสิบหกปี

และจากภาพก็คือชัดเลยไม่สวมหมวกกันน็อก

ทีนี้ก่อนที่จะเปิดคลิปดูเนี่ยเธอยืนยันบอกตัวเองเปิดไฟเลี้ยวแล้ว
แต่รถเบ้นคู่กรณีนั่นแหละไม่ชะลอเอง
บอกแบบนี้แต่สุดท้ายเขาเปิดคลิปให้ดู
เปิดไฟเลี้ยวจริงนะเมื่อกี้แต่มันเป็นสีฟ้าไง
อ่ามองไม่ชัดแต่ตัวเธอเองก็ไม่ได้
คือไม่ได้มาระมัดระวังพอนะคะพอเปิดคลิปให้ดู
เธอก็เลยยอมรับว่าส่วนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็คือความผิดของเธอด้วยค่ะ ครับ